เอาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ ก็คือผมอะ

รีบเข้าไปอ่านในเว็บแล้วก็มันใช้อะไรได้บ้าง

ถ้าผมจะเอาไปก็ต้องมี ใบ นามสกุลไปอีก

ก็เลยง่ายสุดหยิบไปชิ้นเดียว

เคนรู้ตัวก่อนวันเลือกตั้งนานไหมครับว่าบัตรหาย
รู้ตัวก่อนคืนก่อนเอ่อคืนก่อนวันเลือกตั้งครับ
หลายคนคอมเมนต์มาว่าแบบทำไมไม่เตรียม

ผมก็เตรียมตัวโดยการไปหาว่ามันใช้อะไรได้บ้าง

ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็ใช้ครับ
คนที่เขาหาบัตรไม่เจอหรือว่าไปทำบัตรไม่ทัน
ผมว่ามันก็มีหลากหลายทางเลือกให้คนนะครับไม่
ไม่ใช่แค่ใช้บัตรประชาชนก็ทำได้คือ
ว่ามันมันก็คือการไปเลือกตั้งเหมือนกัน
แค่ แค่ใช้ของชื่อตัวเองที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองไม่ได้
ผมเองไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสครับ ตกใจไหม

ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเอ่อ ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นครับคิดว่า
คือผมคิดว่าผมคิดว่าส่วนตัวคิดว่าคนเขาน่าจะรู้ว่าใช้อะไรได้บ้าง
ในการที่จะ นำไปแสดงตัวเลือกตั้ง

มันก็คือเรื่องธรรมดาที่ใครก็ได้จะใช้อะไรของตัวเองไปใช้สิทธิ์ก็ได้ประมาณนี้
เคนก็มีตอบกับคนในคอมเมนต์ด้วย ใช่ครับ

ผมคิดว่า มันก็คือสิ่งที่เขาให้ใช้ได้
แล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันแบบ เดือดร้อนหรือน่าเกลียดอะไรครับ
มีอารมณ์ไหมคะตอนที่ตอบไปเพราะเขาก็

ผมแค่ ผมแค่เอ้าก็ผมไม่ได้ทำผิดแล้วก็
แล้วผมใช้พาสปอร์ตมันมันทำเป็นอะไรล่ะ
เพราะว่าบัตรประชาชนผมไม่มี

แสดงว่าเรายืนยันแล้วว่าเราเตรียมตัวแล้วก็ศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีก่อนไปเลือกตั้งแล้ว

ถ้าสมมุติว่าผมใช้อันอื่นที่มันไม่สามารถเลือกได้
อันเนี้ยมาว่าผมได้ผมยอมรับ
แต่อันนี้มันเลือกได้ครับ

ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ ก็ดีขึ้นครับ

ก็ได้ได้ ได้ได้ได้ได้

จากจากระยะเวลามาเรื่อยๆครับก็โอเคขึ้นครับ
ความยากคือการเอ่อเตรียมตัวเตรียมตัวเอ่อการดีลงานมากกว่าครับ
เพราะว่าบางทีเราอาจจะยังไม่เก่งเราอาจจะต้องถามเขาเยอะหน่อย
เรื่องเรื่องเรื่องรายละเอียดต่างๆ เรื่องชุดเรื่องสีเรื่อง เรื่องเรื่องการบีฟงานต่างๆนะครับ
ใช่ครับก็พยายามทำเองให้มากที่สุด
พอเป็นไงบ้างคะประสบการณ์ในการมา

ก็มีทั้งความสนุกแล้วก็มีทั้งความเหนื่อยนิดหน่อย แอบมีแบบปัญหาหรืออะไรยัง ไงไหม เออมี พลาดบ้างหรือยังแบบเอ้ยผิดสีผิด ยังไม่
เคยพลาดครับ ยังไม่เคยพลาดครับ ก็พยายามละเอียดให้มากที่สุดครับ แต่ยังไม่คิดจะหาคนอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออจริง ๆ ก็จริง ๆ ก็มีคน
ช่วยนะครับ มีคนช่วยก็เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็ช่วยช่วยมาเป็นเพื่อนหน่อย มา เป็นเพื่อน ใช่ครับ ไม่เป็น มาเป็นเพื่อนร่วม ไปงานเฉยๆ แต่ ยังไม่แบบกลัวในอนาคตพอคิวงานมันแน่นแล้วเราจะรับไม่แบบ
ก็เดี๋ยวดูครับถ้าในอนาคตถ้าคิวงานแน่นก็อาจจะต้องมีคนมาช่วย
แต่ผมคิดว่าผมเป็นคนตัดสินใจเองเป็นคน ดูเองเป็นคนลุยเอง
มันก็มันก็โอเคครับเออตัดสินใจเอง
ผมว่ามันมันก็ดีได้ได้ได้ได้ทำงานตามตามสิ่งที่ตัวเองแบบ ทำได้เต็มที่ที่สุด
แล้วก็คิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเองที่สุด